สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ
พรรคเพื่อไทยพร้อมแล้ว พี่น้องประชาชนพร้อมหรือยัง
พร้อมส่งเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาล ให้แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนแล้วหรือยัง
พร้อมเข้าคูหากาเบอร์ ยี่สิบเก้า แล้วหรือยัง
พี่น้องคะ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ
จะถือเป็นวันประวัติศาสตร์ค่ะ
ประวัติศาสตร์ของเมืองไทยของประชาชนคนไทยค่ะ
ที่เราจะเปลี่ยนผู้บริหารประเทศ
ที่มาจากเผด็จการ สู่ผู้บริหารที่เสนอตัวให้ประชาชน
โดยเข้ากระบวนการของประชาธิปไตยค่ะ
หลายคนนะคะถามมาตลอด

พี่น้องคะ ตลอดเส้นทางการเดินทางของพรรคเรา
ตั้งแต่สมัยไทยรักไทย พลังประชาชน

เราเจออะไรกันมาเยอะมากจริงๆค่ะ
เราประมาทไม่ได้เลยกับกติกาที่ไม่เป็นธรรมต่างๆ กติกาที่เคยยุบพรรคเรามาแล้วถึงสองครั้ง
พี่น้องคะแคนดิเดตทั้งสามคนของพรรคเพื่อไทย เราทำงานกันเป็นทีมค่ะ
แน่นอนทำงานกันทั้งสามคนบวกกับพรรคเพื่อไทยที่เข้มแข็งแข็งแรงคิดใหญ่ทำเป็นของเราทุกคนค่ะ
ในวันนี้ ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งก็ตามที่เป็นนายกรัฐมนตรี
อีกสองคนจะช่วยกันสนับสนุนตลอด จนทำให้นโยบายต่างๆ ที่เราสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้
สำเร็จทุกนโยบายค่ะ
เราอยู่ได้เพราะเราพูดแล้วเราสามารถทำได้ทุกครั้ง
ประชาชนจึงกลับมาเลือกเราอีกทุกครั้งค่ะพี่น้อง
และเหตุการณ์ช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าเราจะเจอกับเหตุการณ์นักร้องต่างๆ
หรือว่าเหตุการณ์การเลือกตั้งล่วงหน้าที่เพิ่งผ่านไป ก็ทำให้เรามั่นใจค่ะ
ว่าเราคิดถูกจริงๆที่เรามีแคนดิเดตถึงสามคน
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นถูกตัดสิทธิ์สักหนึ่งคน
พรรคเพื่อไทยเองก็ยังสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายก
ไปทำนโยบายที่สัญญาไว้กับประชาชนให้สำเร็จได้ค่ะ
ทำให้เราเรียนรู้จริงๆค่ะว่าเราจะไม่ต้อง
จะต้องไม่ประมาททางการเมือง และจะไม่ทำให้การเมืองสั่นคลอนค่ะ
ดิฉันเคยได้ยินนะคะ คนที่พูดว่า
พรรคที่ถูกรัฐประหารมา ไม่สู้เคียงข้างประชาชน ถ้าไม่สู้เคียงข้างประชาชน ดิฉันจะยืนอยู่ตรงนี้วันนี้เหรอคะ?
ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่สู้เคียงข้างประชาชน

บไปแล้วสองครั้งจะกลับมาแบบนี้เหรอคะ
ถ้าประเทศของเราไม่มีไทยรักไทยในวันนั้น
ที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้พี่น้อง
เป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย
ไม่ฟื้นฟูเศรษฐกิจในวันนั้น
พรรคเพื่อไทย ตอนสมัยรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์
ปรับค่าแรงฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ประเทศไทยวันนี้จะเป็นยังไงคะ
ทุกครั้งที่เราเป็นรัฐบาล
เราทำให้เศรษฐกิจและชีวิตของพี่น้อง

ที่เข้ามาในการเมือง
ดิฉันต้องการที่จะแสวงหาโอกาสให้คนรุ่นใหม่ค่ะ
ให้คนรุ่นใหม่ได้มีช่องทาง
ได้มีแนวทางในการหารายได้เพิ่ม
ให้กับครอบครัวให้กับตัวเองให้กับชีวิตของเขาค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเราเกิดมาจน

ถ้าเราตายจนเป็นความผิดของเรา
แต่ถ้าเราไม่อยากตายจน

แต่เรายังต้องตายจน
นั่นคือความผิดของรัฐบาลค่ะ

รัฐบาลไม่เปิดโอกาสรอไว้ให้เราเลย
แล้วเราจะเติบโตในประเทศนี้ได้อย่างไร

ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล

ว่าจะเพิ่มโอกาสให้กับชีวิตตัวเองอย่างไร
เพราะเราสร้างโอกาสให้คนทั้งประเทศแน่นอนค่ะ
โอกาสแรกเลยนะคะที่พี่น้องจะได้เรียนรู้ค่ะ
นั่นเป็นการให้ความรู้ของพี่น้องคนไทย
ทั้ง ห้าสิบห้า ล้านคนจาก เจ็ดสิบ ล้านคน
คืออายุหกสิบอายุสิบหกปีขึ้นไปนะคะ
อย่างพร้อมเพรียงกันให้เข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยี

เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมแล้ว
ยังเป็นการเตรียมพี่น้องคนไทย

อย่างพร้อมกันและรวดเร็วที่สุดในโลกค่ะ
แน่นอนค่ะ โอกาสต่อไปที่ดิฉันได้พูดหลายครั้ง

ว่าเราจะหาทุกครอบครัว
เราจะเอานโยบายนี้
หาทางให้พี่น้องคนรุ่นใหม่
ที่ไม่ว่าจะเป็นคนต่างจังหวัด
อาจจะมีอาชีพเกษตรกรมายาวนาน แต่ลูกหลานของท่านอาจจะไม่อยากเป็นเกษตรกร
อยากจะหาทางที่มีรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น นั่นก็จะทำได้ได้เช่นกัน
เราก็จะเปิดศูนย์อบรม ส่งให้พี่น้องที่มีความสามารถ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารกีฬาศิลปะต่างๆ สนับสนุนค่ะ
ให้มีความสามารถและหารายได้ให้กับครอบครัวของตัวเอง
โอกาสอีกหนึ่งประการนะคะ นั่นคือโอกาสทางการศึกษาค่ะ
เราจะส่งเสริมให้การศึกษาไม่มีขีดจำกัด ไม่ทราบพี่น้องยังจำกันได้หรือเปล่า
ในเรื่องของทุนการศึกษาตั้งแต่สมัยของไทยรักไทย
ที่คนที่มีความสามารถเราจะดันให้ถึงจบปริญญาเอกและเรียนต่างประเทศค่ะ
คนไทยของเราต้องได้รับโอกาสไปถึงขั้นนั้นค่ะพี่น้อง
ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการ เป็นผู้ประกอบการเอง
ถ้าท่านมีความสามารถมีไอเดีย เราก็จะมีทุนต่างๆ
ส่งเสริมให้พี่น้องทำความฝันของพี่น้องให้สำเร็จค่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้พอเห็นความหวังของอนาคตเรากันบ้างไหมคะ
พอเห็นความหวังที่พรรคเพื่อไทยจะทำให้เป็นจริงให้พี่น้องบ้างไหมคะ
พี่น้องคะแน่นอนค่ะ โอกาสต่างๆ เราก็ต้องดันเศรษฐกิจให้เติบโต
เฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมื่อเศรษฐกิจเราเติบโตแล้ว
เราก็จะมีการจ้างงานที่มากขึ้น แน่นอน นโยบายที่เราเคยพูดไป
ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท นักศึกษาปริญญาตรีเริ่มเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท
ทุกคนจบมามีงานทำมีเงินมีมีมีความกินดีอยู่ดี
ทำให้พี่น้องหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ค่ะ
การที่เรามีเศรษฐกิจที่ดีอย่างยุคไทยรักไทยจะกลับมาอีกครั้งค่ะ
พี่น้องคะ ดิฉันทราบดีค่ะ มีคำถามเข้ามามากมาย
ในช่วงหลังนี้นะคะ อันนี้ก็ขอเป็นความในใจที่จะพูด เล่าแล้วก็แชร์ให้กับ
พี่น้องที่อยู่ที่นี่และทางบ้านได้ฟังนะคะ
ก่อนมานี้ดิฉันได้คุยกับคุณพ่อค่ะ
ท่านบอกว่าท่านอยากจะกลับมาใช่ไหมคะ
ท่านพูดกับดิฉันค่ะ ว่าพูดอย่างไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นค่ะ
ท่านพูดว่า ถ้าพ่อกลับมาติดคุก แล้วระหว่างที่พ่ออยู่ในคุก
เป็นถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอยากจะขอคำแนะนำ
หวังว่ามันสมองของท่านจะช่วยให้คนไทยผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจไปได้ค่ะ
ท่านก็ยังบอกกับดิฉันค่ะว่าท่านรู้สึกซึ้งใจ
ที่ตั้งแต่ท่านทำพรรคการเมืองมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทย
ท่านก็ได้รับแรงสนับสนุนจากพี่น้องคนไทย
อย่างถล่มทลายมาเสมอค่ะ
และท่านก็ไม่เคยลืมบุญคุณของพี่น้องประชาชนเลย

เป็นเรื่องที่อยากจะแชร์ค่ะ
พี่น้องยังจำช่วงชีวิตที่ดีสมัยไทยรักไทยเป็นรัฐบาลได้ไหมคะ?
ใครอายุน้อยมาหน่อย สมัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจำได้ไหมคะ
พี่น้องต่างจังหวัดข้าวราคาเท่าไหร่คะ
เอาแบบนั้นอีกไหมคะ
วันที่ สิบสี่ พฤษภานี้ค่ะ
เข้าคูหากาพรรคเพื่อไทย
ผ่านวิกฤตไปด้วยกันค่ะ
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทย
เปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว.
ปิดสวิตช์สามปอคนไทยมีกินมีใช้
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ

พาเพื่อไทยเข้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บทสรุป
ของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้ง
นี้ ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว
และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง
ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก
อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป